แต่พูดถึงเรื่องเจ้าบ่าวแล้ว
ก็เลยจะพาไปดูความปังของเจ้าบ่าวและเพื่อนทีมนี้
ดูสิว่าจะปังขนาดไหน
คุณคะคุณเต้นขนาดนี้เจ้าสาวจะเต้นยังไงอะคะคุณ
เฮ้ยแต่มันก็ต้องโชว์ความแรงโชว์ความแข็งแกร่งของอะไร
เจ้าบ่าวปังมากเออ
ไล่ความแข็งแรงตั้งแต่หัวไหล่ลงไปที่เอว

อะไรคะ ไอ้สี่คนที่เต้นเนี่ยคนไหนเจ้าบ่าวครับ
คุณรู้ไหม คุณรู้ไหม บอกผมที
ดิฉันอะไม่รู้ คือคุณรู้ไหม
คุณรู้ไหม ก็ดิฉันก็ ผมไม่รู้

ไม่แน่แล้วสีแดงอะ สีแดงๆอะสีเข้มอะที่ถอดแมสอะคือปกติอะเหมือนเขาจะถอดแมสคนเดียวคือเจ้าบ่าว ช่วงเนี้ย ดิฉันว่าเสื้อแดงเนี่ยแหละสูทเข้มสีแดงเนี่ย โอ้ อันนี้คือเจ้าบ่าวใช่ไหมคะ ใช่ไหม ผมว่าเสื้อแดงนี่แหละ เออ
คุณเต้นโอ๊ยเต้นไม่เป็นห่วงเจ้าสาวเลย

ไม่ใช่เขาต้องทำกิจกรรมต่อไปอีกเยอะ

กิจกรรมในการทำพิธี
แต่งงานลดน้ำสงน้ำสังว่ากันไป
ว่างานแต่งยังไงซะก็มีแต่ความสุขความสนุก
ดูว่าเครื่องเขาฟิตสตาร์ทติดง่ายขนาดไหน